วันนี้คุณผู้ชมค่ะจะพาไปที่นี่รับรองว่าสบายอกสบายใจแน่นอน
ไปนครปฐมไปที่เดิมเลยวัดสว่างอารมณ์
พาไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคให้มันสบายใจสบายกระเป๋าสตางค์กันหน่อยดีกว่า
โดยเฉพาะในช่วงใกล้สิ้นเดือนใกล้ต้นเดือนแบบนี้แหละค่ะ
มาวัดดีวัดเดิมวัดสว่างอารมณ์นะคะ
เมื่อวานนี้นี่โอ้โหสาธุชนเขาเนืองแน่นวัดมากนะคะ
พากันมาแห่ร่วมพิธีเปิดทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์
ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมานุยุทธ์เนี่ยเกจิชื่อดัง
เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ประกอบพิธีให้นะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนที่มาร่วมพิธีเนี่ยก็จะมาพร้อมกับนี่ค่ะ
ใช่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนอกจากลอตเตอรี่แล้วมีอะไรกล้วยน้ำว้า
กระเป๋าสตางค์นะฟักทองหรือว่าไข่ไก่สดเนี่ยที่เราเห็นกันนะคะ

ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอาลอตเตอรี่ออกมาเลย
เพราะว่าเยอะกว่าเงินในกระเป๋าสตางค์
คือเป็นการเหมือนกับ ลงทุนเปิดทรัพย์รับโชคไง

ก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการทำพิธีก็เสร็จสิ้น
ระหว่างที่ทำพิธีเป็นประจำเลยคุณผู้ชมที่เราเล่าให้ฟัง

บรรดานักเสี่ยงโชคหรือว่าผู้ที่มาร่วมพิธี
บางคนเนี่ยเขายกไม้ยกมือแบบนี้

แล้วก็มีอาการแปลกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเอง
บางคนนี่ลุกขึ้นมาไล่รำกันเลย
ราวกับว่าเป็นพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานอย่างนี้ก็มี
แล้วบางคนนี่โอ้โหพุ่งตัวเข้าไปที่อ่างน้ำมนต์เลยนะคะ
อ่างน้ำมนต์ด้านหน้าเป็นอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่ศรีสุโธ
ก็เลยฮือฮามากสร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีกันเยอะมาก
คุณสังเกตอากับกิริยานะแต่ละคนนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระอาจารย์แป๊ะก็จะนำน้ำมนต์ที่ประกอบพิธี
มาปะพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศในช่วงของวันใกล้วันแห่งการเสี่ยงโชคที่เรานำมาฝากกัน
ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้เพราะว่าถ้าไม่มีวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
เรื่อยๆนะ พิธีกรรมแบบนี้นะ คะ เป็นประจำ ใช่ ค่ะ งานแบบนี้เราก็ต้องเตือนกันไว้นะว่าต้องใช้วิจารณญาณใน การรับชมนะครับ ใช่
ถูกต้องแล้วลอตเตอรี่เนี่ยต้องเตือนนะเดี๋ยวหาย คนเยอะ ถ้าหายโอ้เรื่องใหญ่ จริง

แล้วนี่เขาหายกันมาตั้งแต่ปีสองปีก่อน แล้วเขากำลังจะตัดสินกันในช่วงมิถุนา หลายปี
เขาหายกันนานแล้ว เพราะฉะนั้นของใครที่ถืออยู่กับตัวเองก็เก็บไว้ดีๆที่สำคัญ
คือไปทำพิธีแล้วก็กลับมาทำมาหากินด้วย อย่างเดียว ถูกอันนี้สำคัญมาก ค่ะ